ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเราเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ก่อนแล้วกันนะฮะ ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมามีศึกสายเลือดเกิดขึ้นพี่ชายกับน้องชายเนี่ยทะเลาะกันสุดท้ายเนี่ยน้องใช้ขวานเนี่ยฟันใส่พี่เข้าไปเนี่ยเข้าศีรษะด้วยนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่บ้านคือพ่อนี่บอกโอ้โหพ่อไม่รู้จะทำยังไงทำใจได้อย่างเดียวคือตอนเป็นเด็กเด็กพี่น้องคู่นี้นี่เขารักกันมากพอโตมาเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงพ่อบอกทะเลาะกันบ่อยมาก

ด้วย สภาพศพของนายรณชัยถูกของมีคมฟันเข้าศีรษะหลายแผลนะครับ ที่หน้าอกฝั่งซ้ายก็มีแผลถูกฟันเป็นแผลฉกรรจ์เช่นกัน ส่วนคนก่อเหตุคือน้องชายของผู้ตาย ชื่อนายณรงค์ฤทธิ์ทองเถาอายุ ยี่สิบหก ปี พี่ชายคือรณชัยนะครับ ส่วนน้องชายชื่อรณฤทธิ์คือรณฤทธิ์ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะก็อยู่ในพื้นที่ที่บ้านนั่นแหละ
ก็นั่งเฝ้าศพพี่ชายรอมอบตัวกับตำรวจ เสื้อสีน้ำตาลเนี่ยฮะตำรวจก็คุมตัวไป แล้วก็มีขวานนะที่เปื้อนเลือด อยู่ในตะกร้ารถจักรยานยนต์อยู่ที่หน้าบ้าน มีขวานอยู่หนึ่งเล่มเนี่ยฮะ
ขวานนี้นะฮะเปื้อนเลือดอยู่เลยนะครับ นายณรงค์ฤทธิ์ให้การกับตำรวจบอกว่าอย่างนี้ บอกว่า นายรณชัยเนี่ย เป็นพี่ชายของเขาผู้ตาย เวลาดื่มเหล้าทีไรชอบมาด่าเขาแล้วก็มาทำร้ายร่างกายเขาบ่อยๆด้วยเมื่อคืนก็เหมือนกัน ก่อนเกิดเหตุเขานั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน ในบ้านก็มีพ่อด้วยมีแม่ด้วยนะมีลูกๆหลานๆด้วย ระหว่างที่นั่งอยู่ ค่ะ
ชายดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียว สักพักพี่ชายเมาเข้ามาในบ้าน มาถึงมาต่อว่าเขาต่างๆนานาแล้วใช้ไม้กวาดเนี่ยมาตีเขามาตีเข้าที่หน้าจนปากแตกด้วยแล้วมันก็เกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
พี่ชายไปคว้ามีดมาเป็นมีดพระจะมาฟันเขาเขาก็วิ่งหนีออกมาจากในบ้านมาที่หน้าบ้าน แล้ววิ่งไปหยิบขวานที่วางอยู่ที่ข้างบ้านมาถือเอาไว้ นายณรงค์ฤทธิ์บอกว่าฝ่ายพี่ชายเนี่ยยังวิ่งเข้ามาจะมาฟันเขา ก็เลยมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น พี่ชายก็เลยโดค่ะ นขวานเนี่ยฟันเข้าไปนะแล้วก็ล้มแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน ส่วน
เหตุเนี่ยเขายืนยันว่าเป็นเพราะว่าพี่ชายเนี่ยชอบมาด่ามาว่าเขาว่าชอบสร้างปัญหาให้ครอบครัวแล้วชอบทำร้ายทุบตีเขาเป็นประจำเมื่อคืนที่เกิดเหตุผู้ต้องหาก็คือนายนรงฤทธิ์เนี่ยบอกว่าทำไปเพราะว่ามันสุดจะทนจริง
ตอนนั้นอยู่ในบ้านกับใคร กับพ่อแม่ครับแล้วก็ลูก กับมันนั่งกินเหล้าข้างนอกครับ อยู่กับพ่อกับแม่ พี่บ่าวนั่งกินเหล้าอยู่ข้างนอกซึ่งมันปืนเรา แล้วก็มันเข้ามา ถูกผมกับหมายกวาดคนครับเนี่ยที่ได้กวาดเลย มีกวาดนั่งตั้งอยู่ข้างบ้านกับ กวาดเย็นครับ นี่ครับ ผมก็ช่วยเขา เวี่ยงมันปลัดกับผมตุกคน อืม อืม อืม
ฟันเข้าไปเลย ครับ กี่ที ไล่ทีครับ ฟันไล่ที ครับ
ก็บอกว่าเขาก็ใช้ขวานป้องกันตัวเพราะว่าพี่ถือมีดเข้ามาเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อไปนะครับ
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เกิดเรื่องกันเลยที่นั่งอยู่นี่คือคุณพ่อคุณพ่อชื่อคุณพ่อสุวรรณ
อายุเจ็ดสิบปีแล้ว พ่อของนายรณชัยผู้ตายกับนายนรงฤทธิ์ ที่เป็นน้องชายที่เป็นผู้ก่อเหตุ
นี่ฮะคุณพ่อบอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายสองคนเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันก่อนนะที่หน้าบ้านนะนะ
ก่อนที่นายรณชัยลูกชายคนโตจะเดินเข้ามาในบ้าน
ถือไม้กวาดมาแล้วมาหาเรื่องน้อง
จนเกิดการทะเลาะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ตัวพี่ชายเนี่ยไปคว้ามีดมาหยิบมีดพระมาจะมาฟันน้อง
พ่อบอกพ่อเนี่ยเข้าไปช่วยห้าม แล้วแย่งมีดพระออกมาจากฝ่ายพี่ชาย
ก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยแยกกันไปแล้วนะฝ่ายพี่ชายก็ไปนอนอยู่หน้าบ้าน
ส่วนตัวคนน้องก็ยังดูทีวีต่อในบ้าน
พ่อบอกว่าก็นึกว่าแยกไปแล้วพ่อก็แยกไปอาบน้ำ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอีกแล้ว
ทีนี้วิ่งออกมาจากห้องน้ำมาดูเนี่ยโอ้โหไม่ทันแล้วฮะ
ฝ่ายพี่ชายเนี่ยถูกน้องชายฟันแบบนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน

ขณะเดียวกันนะครับคุณพ่อเอาภาพของลูกชายมาให้เราดูนะฮะ
พ่อบอกเนี่ยดูภาพของลูกชายทั้งสองคนตอนเด็กนะ

ส่วนอีกคนนึงคือกระแตรณชัยผู้ตาย
นี่ตอนเด็กพ่อบอกเขารักกันมากนะ

หอมอย่างนี้เลยกอดเลยค่ะเห็นไหมนี่ฮะ

พอโตมาเนี่ยต่างคนต่างโตเนี่ย
พ่อบอกว่าฝ่ายพี่ชายเนี่ยชอบหาเรื่องน้องชายอยู่ตลอด
ชอบรังแก่น้องตลอดโดยเฉพาะเวลาเมา

พ่อบอกถ้าไปดูนะลูกชายคนเล็กนี่นะ
แผลเป็นเต็มไปหมดถูกพี่ชายทำร้าย
เมื่อคืนนี้คิดว่าเขาคงไม่ไหวจริง
หลังก่อเหตุ ลูกชายคนเล็กก็มากราบเท้าพ่อ

พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ทำใจ
หมดตอนนั้นแล้วก็ไปซื้อมาตอนไงร้านในร้านเลยร้านตัวหลัวเต็มเลยไปซื้อร้านตรงนี้ปวดเตี้ยกลมกลมกลมลาว พวกบอกตึงแหม่มหวำบอกว่าเนื้อจิ้มตุบ ว่าเทตายเร็วหัวโมเลยทำปลัวที่กันนั้น
ผมเขามานอนเราตรงนี้แล้วครับ มันเลือดตะเปียนวิ เพื่อช่วยเรือบุตันถึงผมอยู่ก็
มันเอาหัวไม่กว้างหรอกครับ ถ้ากว้างก็มันมันยีได้รบกันเฉยเลย ทีนี้มันห้ามไม่กว้าง ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอพอหลังก่อเหตุเนาะลุงเนาะ ลุงได้คุยกับลูกชายไหมว่าแบบ มันเกิดอะไรขึ้นถึงตัดสินใจทำแบบนั้น ครับ มันสะสมอยู่นานเลยกันของผมมันโมตุบนองทุกที่รบทุกที่นี่ครับมาหน้าเรื่องจนได้ตุบได้
หัวไอ้หัวเตะนี่ หลักต้านอย่างลุยมดนี่ครับเนี่ยผมเก็บไว้นี่นี่กิม
ไอ้เครื่องมือของผมนี่เครื่องมือไอ้ นี่
ไม่เลวไม่รู้กี่ไม้กี่ลกกันครับ
ขาเนี่ยมีเหลือนนั้นไม่ใช่เหลือน
ตุบแตะตั้งปีตั้งนองไป

ไปเลย ไปไหนก็พาไป
มันมาตึงมาตึงอาเกมมันมาตึงกับโอ้ปุ่ม โอ้แต่ว่าปุ่มเด้อว่าโอ้ตั้งไม่ปื้อโอ้ตั้ง ตำเรือลูการู้ตายกันเร็วรู้ผัวไปตำปื้อเร็ว
ส่วนศพของนายรณชัยนะครับ
ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลำทับนะฮะ
ในพื้นที่นี่แหละที่อำเภอลำทัพจังหวัดกะบี
มีญาติมาอยู่ไม่กี่คนหรอกฮะ

คือคุณแม่นี่เป็นลมตลอดเวลานะครับ

เป็นลมตลอดเวลาร้องไห้ทั้งวัน
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายรณชัยเนี่ย

คือถ้าจะเห็นว่ามีแค่โรงศพกับทูบเทียนเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจ
เพราะครอบครัวเนี่ยยากจนไม่มีเงินจริง
คือเงินจะไปทำกรอบรูป
ว่าเอารูปลูกไปใส่กรอบมาตั้งหน้าศพเนี่ยยังไม่มีเงินเลย
ก็เลยตั้งแค่โรงศพแล้วก็ทูบกับเทียนแค่นั้นแหละ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ก็คือผู้ช่วยสมโชคเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนนี้คือบ้านอยู่ห่างแค่สามร้อยเมตร
พอทราบข่าวว่าพี่น้องเขาทะเลาะกันแล้วฆ่ากันตายเนี่ยก็รีบมาดู
พบว่าฝ่ายพี่ชายนอนแน่นิ่งจมกองเลือดเสียชีวิตไปแล้ว
ที่ผ่านมาได้รับแจ้งเรื่องพี่น้องสองคนทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ
เมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ยยังได้แจ้งเหตุแล้วยังมาช่วยระงับเหตุอยู่เลย
ตอนนั้นเนี่ยพอมาถึงเมื่อคืนนี้ ฝ่ายน้องชายเห็นได้ชัดว่าแววตาเศร้าสลด
แล้วก็สำนึกผิด ไม่ได้หนีไปไหนนั่งรอมอบตัวอยู่ที่หน้าบ้าน
เมื่อก่อนเขาทะเลาะกันแต่ว่าน้องเขาไม่ต่อสู้
แต่ว่าครั้งนี้น้องบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
อาการอาการของเจมส์ก็นั่งซึมนั่งร้องไห้

ก็เสียใจแต่ก็ไม่ได้หนีไปไหน
เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว
ถึงผมบอกว่า ทำไปแล้วก็ต้องรับผิด

ของนายรณชัยเนื่องจากทางครอบครัวยากจนนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจชาปนกิจไปเมื่อเย็นที่ผ่านมาเลยนะครับ

วันนี้รับศพมาก็ชาปนกิจเลยนะครับ
ขณะเดียวกันฝ่ายน้องชายถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ตอนนี้ยังคุมตัวอยู่ที่สพลำทัพนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่นะฮะ